ข่าวการเสียชีวิตของชมพู่เนี่ยก็เข้ามาสู่วันที่หกสิบห้าแล้ว

แล้วก็ที่นำเสนอข่าวต้องการจะให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เสียชีวิตได้ความเป็นธรรมจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ถึงแม้ว่าคดีมันยังไม่สามารถสาวไปถึงใครได้ก็ตาม
ถึงแม้ว่าผลทางการแพทย์บอกว่าน้องเสียชีวิตเองก็ตามแต่
มันก็ยังคงมีคำถามคาใจว่าเด็กสามขวบจะเดินขึ้นภูได้อย่างไร
เสื้อผ้าเอ่ยผมเอ่ยแล้วแผลที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไร
เหนือจากคำถามเหล่านี้แล้วที่สะโพกของน้องที่ร่างกายที่ศพของน้อง
มันมีข้อความถูกเขียนเอาไว้แล้วลางเหมือนมีการถูกลบออก
ข้อความประมาณว่าแทนกู้หรือแทนเงินกู้หรืออะไรก็ตามทีแล้วมันอ่านได้ประมาณนี้
คำถามคือข้อความเหล่านี้ใครเป็นคนเขียนเขียนถึงใคร
แล้วจะเขียนที่ร่างกายของน้องชมพู่ทำไมนะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยเรายังคงตามกันอยู่นะฮะประเด็นแรกคือแรงจูงใจอะไรโกรธแค้นอะไร
ทำไมถึงนำเด็กไปมีการต่อรองอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ
ชาวโซเชียลก็พากันตั้งข้อสังเกตไปที่แผลบนร่างกายของน้องชมพู่
มันมีรูคล้ายกับของแข็งทิ้มแทงเข้าไป
แล้วยิ่งถ้าเกิดไปสังเกตข้างแผลที่สะโพกด้านขวา
มันมีข้อความที่วงกลมเห็นอยู่ไหมฮะลางเหมือนจะมีการเขียนและลบออกไป
ถ้ามองเป็นตัวหนังสือเนี่ยแกะเป็นคำเนี่ยมันคือแทนกู้
หรือแทนการกู้เงินหรือเงินกู้อะไรก็ตามที
มันคล้ายแบบนี้แทนการกู้เงินประมาณนี้เลยนะฮะ
ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะอุ้มน้องไป
ทิ้งบนเขาทำให้น้องเสียชีวิตเองเป็นการต่อรอง
เป็นการ ล้างแค้นเรื่องหนี้สินที่พ่อแม่เขาทำหรือเปล่า
เพราะว่าจากการพูดคุยกับชาวบ้านในบ้านกกอกเอง
ก็รู้มาประมาณหนึ่งว่าพ่อแม่เองก็มีหนี้มีสินเหมือนกันนะฮะ
ไปกู้เงินจากสถาบันการเงินทั้งไปกู้เงินนอกระบบจากคนในหมู่บ้านก็ตามที
อันนี้เป็นการล้างแค้นหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้เรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามคดี
แต่เรื่องของความเชื่อมันก็ยังคงมีออกมานะฮะ
ข้อความเหล่านี้ที่ไปเห็นบนแผลบนร่างกายของน้อง
นักข่าวก็ไปถามหมอธรรมตาทิพย์นะฮะ

มองดูว่าข้อความนี้มันสื่อถึงอะไร
แล้วไปลงที่ลูกเป็นการแก้แค้นหรือเปล่านะฮะ

แล้วก็ยังอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ
แล้วก็ติดตามข่าวชมพู่ตลอดนะฮะ
คนร้ายทั้งคู่เป็นคนที่เฉลียวฉลาด
นำหลักฐานต่างไปซ่อนอย่างมิดชิด

ศีรษะของน้องมีการตัดผมบางส่วนไป

คนร้ายตัดผมบางส่วนไปทำพิธีในการสะกดวิญญาณ

บอกใครว่าใครเป็นคนทำ
นี่แหละเขาว่า แค้นกู้กูแค้น

สามารถถึงได้ฆ่าเด็กๆได้นี่
ก็ไปถามพ่อกับแม่มันนั่น
พ่อกับแม่มันทำอะไรกันไว้

เด็กน่ะมันเสียแต่แต่เอาไปแล้ว

แต่มันเอาไปทำให้สนใจมันนี่

เขาบอกว่าเขาไปหมดแล้วที่นั่น

ถ้าพูดจะจะหาว่าปักปำเขา

สุดแท้แต่เจ้าหน้าที่เขาทำงาน แสดงว่า
บอกว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ชิด
อุ้มน้องขึ้นไปและน้องเสียตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
แล้วก็อุ้มไปบนภูเหล็กไฟไปทำให้สมใจเขาเนี่ย
แล้วก็มีเจ้าปลาส้มซึ่งเป็นหมาของน้องตามไปด้วย
แต่ตอนนี้คนร้ายกำลังเหมือนวัวพันหลักอยู่
กำลังร้อนรนเพราะทุกอย่างมันงวดเข้ามา

แต่จะเป็นใครหมอธรรมก็อย่างที่บอกไปว่า
บอกตรงไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐาน
เป็นการจะไปปักปำเขาไม่ได้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้าน
ถ้าชาวบ้านเปิดเผยเมื่อไหร่
ถ้ายอมเปิดปากเมื่อไหร่รู้ทันทีว่าคนร้ายเป็นใคร
นั่นหมายความว่าก็เป็นคนที่เขารู้กันอยู่
แล้วก็เป็นคนที่หลายคนสงสัยอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แต่นี่ย้ำว่ามาจากหมอธรรมเนอะ หมอธรรมนะหมอธรรมหมอธรรม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูจากผลนิติเวช
แน่นอนว่าระบุชัดเจนว่าน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ถูกฆาตกรรม
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุแห่งการเสียชีวิตเกิดจากอะไร

ก็เลยตั้งหลักกลับมาคิดกันใหม่ว่า
เป็นไปได้ไหมว่าน้องชมพู่เนี่ยจะเดินจากบ้าน
ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟด้วยตัวเอง
หรือมีคนอุ้มน้องไปแล้วไปปล่อยไว้บนภูเหล็กไฟ
แล้วน้องไปเสียชีวิตได้ด้วยตัวเอง
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูผลการชนะสูตรพลิกศพเนี่ย

เหลือเหลือปริมาตรของเหลวสักประมาณสิบมิลลิลิตร

ไม่มีอาหารด้วยในกระเพาะอาหาร
เอาล่ะเราก็ถามคนที่เชี่ยวชาญก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ อุทยานแห่งชาติภูผายน
เพราะว่าภูเหล็กไฟอยู่ในภูผายนใช่ไหมคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูลักษณะทางกายภาพของภูเหล็กไฟ

เจ้าหน้าที่บอกว่า ภูเหล็กไฟเนี่ยนะเปรียบเหมือนกับว่าเป็นบันไดทั้งหมดหกขั้น

ถ้าเกิดว่าวัดระยะทางจากบ้านน้องชมพู่ ไปที่จุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตที่น้องเดินไปถึงเนี่ยนะคะ
ต่างจากระยะทางนะระยะทางเนี่ยต้องเดินคดเคี้ยวคดเคี้ยวนะแต่นี่เป็นเส้นตรง
วัดตรงไปเลย วัดตรงไปเลยเนี่ยจากบ้านน้องชมพู่ไปที่จุดที่พบศพน้องเนี่ย
มันระยะทางสักประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรก็เป็นไปได้ไหมล่ะ
ว่าเด็กสามขวบเนี่ยจะสามารถเดินไปได้ก็ถามต่อว่าอ้าว ทางที่ไปอะมันลำบากแค่ไหน
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ก็เคยไปมาแล้วขนาดเป็นผู้ใหญ่ยังบอกเลยนะคะว่า
ครั้นจะเดินจากบ้านน้องชมพู่ขึ้นไปจุดที่พบศพน้องเนี่ยมันยากมากนะ
มันยากมากเพราะต้องผ่านผาหินโขดหินชะง่อนหินต่าง
วันนี้เดี๋ยวเราให้ดูด้วยเพราะว่านักข่าวของเราคุณนฤทธบุญนิ่มเนี่ย
ถึงขั้นพิสูจน์เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้องเดินขึ้นไปเองกับหมาแสนรู้ของน้องเนี่ย
จะไปถึงไหมแต่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมพรานเด่นซึ่งเป็นพรานในพื้นที่
ชื่อจริงก็คือนายเด่นเชื้อคมตาอายุห้าสิบเก้าปี
เขาบอกว่าผมนี่อยู่ที่นี่นะเป็นพรานเนี่ยขึ้นภูเหล็กไฟบ่อยมาก
กว่าปีแล้วอยู่ที่นี่พรานเด่นเชื่อลึกว่าน้องน่าจะเดินขึ้นภูไปเอง
เพราะไม่มีร่องรอยผู้ใหญ่พาไป อันนี้นะคะพรานเด่นเล่าต่อบอกว่า เชื่อลึกๆ
ว่าน่าจะมีคนอุ้มน้องขึ้นไปเพราะเพื่อนที่เป็นพรานที่วันที่น้องหายไปเนี่ย
พรานสามคนขึ้นไปช่วยค้นหาน้อง แล้วไปพบศพน้องมาเล่าให้กับพรานเด่นฟัง
เล่าว่า ดูจากรอยแผลขีดขวนตามตัวน้องตามขาตามแขนต่างคล้ายกับว่า
น้องเนี่ยเดินขึ้นไปคนเดียวแต่อาจจะมีอะไรลวงตาอันนี้เป็นความเชื่อแล้วนะ
อาจจะมีอะไรลวงตานำทางขึ้นไปเป็นสิ่งลี้ลับ พรานเด่นเล่าต่อเพื่อนพรานที่ขึ้นไป
บอกว่าเจอใบตองเจอยอดย่าถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กทิ้งอยู่ข้างก้อนหินใหญ่
ใกล้กับจุดพบศพคล้ายกับว่าน้องชมพู่เนี่ย นั่งบิดใบไม้เล่นหรือเปล่า
แล้วก็นั่งคลุ่นคิดว่าจะไปทางไหนต่อในช่วงในห่วงเวลาที่ไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของพรานเด่นเขานะคะเป็นคนเชี่ยวชาญในพื้นที่
เป็นพรานอยู่ในพื้นที่มากว่าสามสิบปี

มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ
ว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเอง
เพื่อเป็นการพิสูจน์ข้อสันนิษฐานเหล่านี้เนี่ย
นักข่าวของเราเอาเลยพิสูจน์หน่อยนะคะ
ก็ลองเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปกับหมาคู่ใจของน้องชมพู่
ชื่อว่าเจ้าปลาส้มคุณนฤทธิบุญนิ่มค่ะ
ลองจำลองขึ้นไปนะคะ
เริ่มจากทางขึ้นภูเขาปรากฏว่า
ไม่ใช่เจ้าเจ้าปลาส้มไปตัวเดียวนะคะ

หมาของแม่น้องชมพู่ก็ไปด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนก็ไปด้วย
บอกว่าเวลามีคนขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
หมาสองตัวเนี่ยก็คือ จะไปด้วยจะไปด้วยตลอดนะคะ
ทั้งเจ้าปลาส้มทั้งเจ้าสีทอง
จากการสังเกตของทีมข่าวของคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ปรากฏว่าตลอดระยะเวลาที่เดินขึ้นไป

เจ้าปลาส้มเนี่ยนี่เนี่ยลูกศรสีแดงเชี้
คุณเห็นไหมมันปลาดเปรียวมากมันคล่องมาก
มันเดินชำนาญมากแล้วคือมันไปไวมากอะคุณ

จังหวะที่มันไปแต่ละก้าวย่างเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กสามขวบหมายถึงน้องชมพู่
ไปกับเจ้าปลาส้มมันไปไวขนาดนี้

น้องตัวเล็กนิดเดียวนะ น้องตัวเล็กนิดเดียวเอง
แล้วทางเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากคุณ
บางจุดเนี่ยต้องข้ามผาหินนะสูงสามเมตรบ้างสูงห้าเมตรบ้าง
แล้วคุณดูเห็นไหมแรกทางแบบนี้ก็ขลุขระแบบนี้

ใช่บางจังหวะคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเจ้าปลาส้มเนี่ยนะบางทีมันฉีกออกนอกเส้นทางนะ
มันหายไปไหนไม่รู้แล้วมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แปลว่าอะไรแปลว่า เด็กจะไปได้เหรอใช่ไหมหรืออย่างไร

คือมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันก็ยากอยู่นะ

นี่เห็นไหมโขดหินหินทาง
ขนาดคุณนฤทธิ์เป็นผู้ใหญ่นะ
เดินไปกับเจ้าปลาส้มเนี่ยเขาก็บอกโอ้โหเหนื่อยเลยอะ
โอ้โหยากเลยอะโอ้โหลำบากเลยอะค่ะ
ทีนี้จากทางราบที่เราเดินขึ้นไปราวสักประมาณสองร้อยเมตร
ก็จะไปเจอกับโขดหินขนาดใหญ่
ให้ดูกันเลยนะคะว่าจากที่ว่าน้องชมพู่เนี่ยจะเดินจากบ้านขึ้นไป
ภูเหล็กไฟเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นลำบากขนาดไหนนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องชมพู่ผ่านเส้นทางนี้

ต้องเดินลันเลาะภูเขาไปสักประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
เพราะทางแต่ละทางที่ขึ้นไปมันเป็นทางชันทั้งนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าวัดระยะเส้นตรงจากบ้านไปถึงจุดที่น้องตายเนี่ย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
แปลว่าต้องเดินอ้อมโขดหินโขดเขา

ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นแปลว่าเดินสักประมาณสองกิโลเมตร
แล้วสองกิโลเมตรกับเด็กอายุสามขวบ

ยากนะครับมันต้องหาคำตอบอืมอืม
ล่ะเราก็มีหน้าที่นำเสนอข่าวนะคะ
คุณผู้ชมก็ลองคิดดู วิเคราะห์กันดู
ค่ะการนำเสนอข่าวของเราก็คือพยายามรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อดูซิว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้ข้อมูลจากทางการหรือเปล่า
ทางการเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่างก็คือทางการแพทย์นะคะ
ทางการแพทย์เนี่ย มีความเป็นไปได้อันนี้คุณหมอบอกนะคะ
มีความเป็นไปได้ที่น้องจะเดินขึ้นไปและเสียชีวิตเอง
ก็คือลักษณะกรณีไม่มีใครทำให้เสียชีวิต
ส่วนทางตำรวจเองตอนนี้นับจนถึงวันนี้นะคะ หกสิบห้า
วันแล้วสำหรับการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
เพื่อให้ทราบให้ได้แน่ชัดว่าสรุปแล้วน้องเสียชีวิตเอง
หรือมีคนทำให้เสียชีวิตแต่ทีนี้มีคณะกรรมธิการ
กฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเขามีความเป็นห่วงว่า
วันที่ผ่านไปพอมันงวดเข้างวดเข้า
เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่นี้เขาจะเร่งรัดปิดคดีหรือเปล่า
แล้วมันจะทำให้เกิดการจับแพะหรือเปล่า
วันนี้จับตาดูให้ดีนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์เองนะคะ
ตำรวจที่ทำงานที่เกี่ยวข้องก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะต้องเข้าไปชี้แจงถึงการทำงานเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
เรื่องของผลการชนะสูตรนะคะจริงแล้วช่วงถึง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้สถาบันการแพทย์สามโรงพยาบาลเลย
ก็ออกมาเปิดเผยผลการชนสูตรออกมาบ้างแล้วนะคะ
โดยผลที่ออกมาสอดคล้องตรงกันคือไม่มีพยานหลักฐานใดสนับสนุนว่า
น้องชมพู่ถูกอุ้มขึ้นไปบนภูผาเหล็กหรือทำให้ตาย
เพราะมันแสดงออกมาจากสภาพศพลักษณะการตกเลือดกล้ามเนื้อ
แล้วก็ไปสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานว่าน้องอาจจะนอนเสียชีวิตเองอยู่บนภูเขานะคะ
ส่วนข้อมูลที่เสียชีวิตวันไหนเวลาใดนายแพทย์กฤตินค่ะ
คุณหมอเป็นหมอนิติเวศที่ร่วมทำคดีน้องชมพู่ด้วย
ได้มีการวิเคราะห์ผ่านสื่อไปแล้วนะคะ
ว่าด้วยเรื่องของสภาพศพที่มีร่องรอยเขียวช้ำตามเนื้อตัวยังไม่บวมอืด
ประเมินตามหลักการว่าชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
หรือมากที่สุด สามสิบแปด ชั่วโมงก่อนที่จะพบศพ
นั่นหมายความว่าน่าจะเสียชีวิตประมาณวันที่ สิบสาม
แล้ววันที่ไปพบคือช่วงวันที่สิบสี่ในช่วงเวลาหกนาฬิกา
จนถึงประมาณขออภัยนะคะประมาณหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม
ทีนี้คุณหมอบอกว่าก็เป็นการประเมินเบื้องต้นเนี่ย
ทำให้ไม่สามารถระบุเวลาที่แน่ชัดได้สำหรับการเสียชีวิตนะคะ
แต่แนวทางการสืบสวนของตำรวจตลอดระยะเวลา หกสิบสี่ วัน
นับเช้าวันนี้เข้าสู่วันที่หกสิบห้าเนี่ยนะ
พุ่งไปที่ประเด็นมีคนอื่นทำให้ตายทีนี้มันมันแย้งกันแล้วค่ะ
มันแย้งกันระหว่างตำรวจกับทางการแพทย์นี่นะคะ
ซึ่งตำรวจอาจจะมีพยานหลักฐานอื่นๆสนับสนุนในประเด็นนี้หรือเปล่า
คุณหมอบอกนะคะแต่คุณหมอก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าทางการแพทย์น่ะมันไม่มีพยานหลักฐานใดสนับสนุนจริงนะ
ซึ่งทางคณะกรรมาธิการมองว่าหากมีผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยจริง
ตำรวจต้องคลี่คลายในทุกประเด็นให้ปราศจากข้อสงสัย
เพราะถ้ามีการสั่งฟ้องไปทั้งที่หลักฐานไม่ชัดเจน
เพราะคุณหมอเขาก็ยืนยันว่าหลักฐานมันไม่ชัดเจน
ว่ามีคนทำให้น้องตายเนี่ยนะคะและถ้าหลักฐานไม่ชัดเจน
แล้วเกิดการ สั่งฟ้องออกไม้จับขึ้นมา
มันจะไม่เป็นธรรมกับคนอื่นก็คือกลัวว่าจะมีการจับแพะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะประเด็นเหล่านี้จะถูกนำไปชี้แจงต่อ
กรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของรัฐสภา วันนี้
โดยนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพในฐานะประธานคณะ
ขออภัยนะคะประธานกรรมาธิการ
ได้เชิญพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาชี้แจงการทำงานของตำรวจด้วย
เพราะเท่าที่ได้ข้อมูลมาทราบว่าตอนนี้

สอบปากคำกันทั้งหมู่บ้านเป็นพันคน
เนี่ยนะคะแล้วบางคนถูกเรียกสอบประมาณ สี่ถึงห้า รอบ
แต่ก็ยังชี้ตัวคนร้ายไม่ได้เลย
มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการตั้งทงของตำรวจหรือเปล่า
เพื่อจับแพ้มาลงโทษ
เพราะว่าตอนนี้ก็สองเดือนไปแล้วเนาะ
สังคมก็อยากรู้ว่าเป็นใครจะเป็นการเร่งรัดปิดคดีหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจับแพ้มันผิดหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
เรื่องคดีก็ว่ากันไปทีนี้เราพาไปดูบรรยากาศฝากฝั่งของลุงพลกับป้าแตนกันหน่อย

เขาบอกว่าเขาไม่เคยทำบุญบ้านเลยก็อยากทำบุญบ้าง
เพื่อให้มันแบบว่าเออเป็นสิริมงคล ความสบายใจ สบายใจ
แล้วก็คำถามที่ว่าจะย้ายออกจากหมู่บ้านกรอกจริงหรือเปล่า
เอาพาไปดูนี่ฮะบรรยากาศของลุงพลกับป้าแตนเมื่อวานนะก็มีการนำขันบายสีนะไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านเพราะว่า
พระจากวัดด่านพระอินทร์ที่อำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารเข้ามา
พลเอ้ยทำบุญบ้างนะนะเพราะว่าลุงพลกับป้าแตนไม่เคยทำบุญบ้านเลยนี่
ก็เลยขอทำพิธีขอเข้ามาจุดทูปสามสิบเอ็ดดอก
โหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมในเวรให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
จากนั้นลุงพลเองกับป้าแตนก็ไปไหว้พระทำพิธีที่ต้นตะเคียนที่วัดภูหลวงอีกหนึ่งจุด

เรามาทำขอคำมา ขอคำมาตามความเชื่อ

ก็ต้องรอว่า คดีมันสิ้นสุดหรือยังครับ

ครับก็จะหาวันกำหนดวันที่

ก็ไม่เปลี่ยนครับตั้งใจแล้วต้องทำ
ที่ตั้งใจจะทำนี่คือลุงพลบอกว่าจะบวชคุณผู้ชม

เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหลาน

มีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกับหมู่ญาติเดียวกันนะครับ
นี้นะฮะติดตามกันต่อหกสิบห้าวันผ่านไปคดีมันก็ ไปไม่สุดทางสักทีนะครับ